พาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
รูปหล่อไอ้ไข่เนี่ยให้โชคให้ลาบเยอะใช่ไหม
ให้ตัวเลขเนี่ยแม่นนักแลแต่ปรากฏว่ามีสองผัวเมียวัยโจค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ทำทีเข้าไปในร้านติดตั้งแอร์แบบนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ตั้งแต่หน้าร้าน
ยันในร้านเลยค่ะทำทีเข้าไปนะเข้าไปแล้ว
สักพักหนึ่งไปคุยกับเจ้าของร้านลักษณะคือมาติดต่อจะให้ไปติดตั้งแอร์บ้าน อืม
แล้วเดี๋ยวค่ะนี่นะอ่าให้กล้องวงจรปิดว่าไปดิฉันเล่าต่ออ่า
คือทำทีเดินเข้ามาภายในร้านแห่งนี้ชื่อว่าร้านสำริดสิชนแอร์เซอร์วิส
หมู่ที่ สิบสาม ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าไปเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งค่ะตีเนียนทั้งผัวทั้งเมีย
เดินไปที่หิ้งพระแล้วเอื้อมมือไปหยิบรูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
อืม ที่ตั้งอยู่บนหิ้งพระค่ะเอาไปใส่กางเกงในกระเป๋ากางเกง
จากนั้นทั้งสองก็ตีเนียนต่อค่ะเดินวนไปวนมาในร้านอีกสักพักหนึ่ง
ให้ดูเหมือนว่าไม่มีพิรุธแล้วทั้งผัวเมียคู่นี้ขี่มอเตอร์ไซค์
ซ้อนออกไปแบบนี้ค่ะเราไปสอบถามเจ้าของร้านนะคะ
ชื่อว่าคุณสำริทจันกุลบอกว่ารูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีที่หายไปเนี่ย
มันเป็นรุ่นรูปหล่อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะ
ไปกี่ปีแล้วหกปีแล้วนะปัจจุบันมีราคาหลักหมื่นบาท
แล้วเป็นที่ต้องการของเซียนพระเป็นอย่างมากหลังเกิดเหตุตัวเจ้าของร้าน
ไปแจ้งความแล้วก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ย
ภาพกล้องวงจรปิดไปมอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะตำรวจมันมีคุณค่าทางจิตใจ
เอารูปหลอยไข่มาตั้งบูชาเพราะกิจการในร้านจะได้ขายคล่อง
ขายง่ายขายเนี่ยขายแอร์เป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยนะคะ
อยากให้บารมีของไอ้ไข่ช่วยโดนบันดาลให้คนร้าย
รีบนำรูปหล่อไอ้ไข่กลับมาคืนหรือให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดนะคะ